คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเกิดเหตุอาคารแปดชั้น
ซึ่งเดิมเป็นศูนย์บริการรถยนต์แห่งหนึ่ง
พังถล่มลงมาซึ่งอยู่ระหว่างการรื้อถอนนะครับในซอยสุขุมวิทแปดสิบเจ็ด
ซึ่งก็ถล่มลงมานะครับเป็นการซุดตัวบางส่วนนะครับ

แต่ว่ามีบางส่วนติดอยู่ภายในใต้ซากที่พังลงมา
กับกู้ภัยเร่งเข้าไปในพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากให้ออกมาได้นะครับ
ล่าสุดความคืบหน้าเป็นอย่างไรติดตามจากคุณนิ่มนวลสุพรรณยศรายงานมาจากจุดเกิดเหตุครับ
เวลาผ่านไปกว่าสามชั่วโมงแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนยังคงทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ
และภารกิจสำคัญของเจ้าหน้าที่ก็คือการค้นหาผู้รอดชีวิตจากใต้ซากปรักหักพังค่ะ
แต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะคะยิ่งการค้นหาใช้เวลานานเท่าไหร่เราก็กลับพบเพียงร่างของผู้เสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่นำร่างไร้วิญญาณของคนขับรถแบ็คโฮออกมาจากรถนะคะ
ซึ่งถูกซากปรักหักพังของกำแพงถล่มลงมาทับถึงสองชั้น ซึ่งเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนค่ะที่ระดมกันมานะคะ
มากกว่าหนึ่งร้อยชีวิตยังคงพยายามค้นหากันต่อไปค่ะโดยปูพรมค้นอย่างละเอียดนะคะ
สำหรับอาคารที่เกิดเหตุนะคะอยู่ปากซอยสุขุมวิทแปดสิบเจ็ดค่ะซึ่งด้านหน้าติดกับถนนสุขุมวิท
จากสภาพแรกที่ทีมข่าวมาพบคือซากปรักหักพังของอาคารนะคะกระจัดกระจายออกมาด้านนอกถึงบริเวณถนน
ซึ่งแม้แต่ตัวอาคารนะคะจะอยู่ระหว่างการลื้อถอนก็ตามค่ะแต่ก็มีเพียงรั้วสังกษีที่สูงเพียงหนึ่งเมตรนะคะกันไว้เท่านั้นค่ะ
ซึ่งเสี่ยงอันตรายสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาบนถนนสุขุมวิทนะคะและนอกจากนี้ค่ะด้านขวาของอาคารนะคะยังมีรั้วติดกับโรงเรียนนานาชาติเวลสาขาอ่อนนุช
ก็ได้อบพยพนักเรียนโดยให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านเนื่องจากหวั่นได้รับอันตรายนะคะหากอาคารถล่มเพิ่มลงมาหลังจากนี้ค่ะ
สำหรับอาคารแห่งนี้นะคะเป็นอาคารพาณิชย์ที่สูงแปดชั้นฝ่ายโยธาสำนักงานเขตพระโขนงนะคะให้ข้อมูลว่าได้อนุญาตให้รื้อถอนเพื่อปรับปรุงโครงสร้าง
แต่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนค่ะประชาชนร้องเรียนว่ามีเศษหินนะคะล่วงลงมาใส่บ้านเรือนประชาชนรอบด้านนะคะ
จึงมีหนังสือให้ระงับการลื้อถอนชั่วคราวตั้งแต่สองธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ทางสำนักงานเขตนะคะก็ได้กำหนดให้ทางผู้รับเหมาค่ะต้องจัดทำแผนดูแลความปลอดภัย
แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีแผนใดส่งกลับมายังสำนักงานเขตนะคะจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นค่ะ
แล้วก็จากการสอบถามประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะได้บอกกับทีมข่าวว่า
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะได้ยินเสียงและเห็นว่ามีรถแบ็คโฮลขึ้นไปเจาะปูนบนอาคารนะคะ
บริเวณชั้นหนึ่งและชั้นหกไม่นานค่ะอาคารก็เกิดถล่มลงมา
ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่พบร่างของผู้เสียชีวิตใต้ซากปรักหักพังที่อยู่ด้านหลังนะคะ
เพิ่มเติมอีกสองคนนะคะแต่ว่ายังไม่สามารถนำร่างนั้นออกมาได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ยังต้องมีการวางแผนให้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ
เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปทำงานค้นหานะคะ
และยอดผู้เสียชีวิตขณะนี้นะคะอยู่ที่สามคนส่วนยอดผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนนะคะ
ซึ่งนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
นิ่มนวลสุพรรณยศข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากซอยซอยสุขุมวิท แปดสิบเจ็ด ค่ะ